ไปดูบรรยากาศการเปิดสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองอ่างทองสอง

เพราะว่าคนที่เป็นคนแรกแล้วก็นำของมาจำนำเนี่ยนะคะ
เป็นคุณยายวัยหกสิบเอ็ดปีเขาจำนำอะไร
จำนำครกกับสาก เพื่อจะแลกกับข้าวสารหนัก ห้า กิโลกรัม หนึ่งถุงนะคะ
นี่แหละเป็นบรรยากาศการเปิดสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองอ่างทองสองนะคะ
มีนายเรวัตประสงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดค่ะ
โดยบอกว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้เนี่ย
ประชาชนได้รับผลกระทบเยอะเลย
ไม่เพียงพอกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรชาวนาชาวไร่
ทางเทศบาลเมืองอ่างทองเห็นแล้วว่ามีปัญหานี้แน่นอน

เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนำเงินไปประกอบอาชีพนะคะ
สีสันในงานอย่างที่บอกว่าไฮไลท์งานนี้เลยคือ
นางสิริวัณนุสมบัติอายุหกสิบเอ็ดปี
เพราะคุณป้านำเอาครกและสากผูกโบด้วยนะติดโบมาเลย
เข้าโรงรับจำนำเป็นคนแรก แล้วเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงแบบมีความสุขเลยนะคะ
บอกว่าได้ยินเสียงตามสายประชาสัมพันธ์มาบอกว่าถ้าใครนำสิ่งของมาจำนำในวันเปิดสถานธนานุบาลแห่งนี้
จะได้รับข้าวสารห้ากิโลกรัมเธอก็เลยเอาครกสากคู่ใจเนี่ยผูกโบมาจำนำเลยนะคะ ครับ
เธอบอกว่าที่บ้านมีครกหินอยู่สองใบก็เลยเอามาใบหนึ่งมารับจำนำในราคาสามร้อยบาท
ส่วนข้าวสารที่ได้ไปห้ากิโลกรัมเนี่ยก็จะนำไปหุงรับประทานที่บ้านเนี่ยแหละค่ะนี่ไงผูกโบสวยงาม